แล้วก็พาไปดูมวยกันเลยนะคะที่จังหวัดอุดรธานี
วยก่อนสิเพราะว่าเด็กแล้วก็วัยรุ่นผู้หญิงนี่สนใจกันมากนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีข่าวเรื่องของอายกรรม

ใช่ค่ะไปเรียนมวยเพื่อเป็นศิลปะป้องกันตัวนะคะไปติดตามจากรายงานค่ะ
เห็นลีลาการออกหมัดของสาวคนนี้บอกเลยไม่ธรรมดา
นี่ขณะเรียนได้เพียงแค่สามเดือน
ครูฝึกถึงกับเอ่ยปากชมว่ามัดหนักได้ใจจริงๆ
ส่วนหนูน้อยสองคนนี้แม้ตัวเล็กพริกขี้หนู
แต่ดูลีลาการรัวหมัดใส่กระสอบทรายแบบไม่ยั้ง
โอ้ย ไม่รู้ว่าไปเอาพละกำลังมาจากไหน
นี่คือบรรยากาศการเรียนชกมวยไทย
ที่ค่ายมวยแก่นนรสิงห์มวยไทยยิมส์บ้านหนองหมื่นเท้า
ตำบลโนนสูง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี
ที่มีทั้งเด็กเล็กเด็กโตและสตรี
ให้ความสนใจพากันแห่ไปเรียนมวยไทยอย่างคึกคัก
โดยมีครูฝึกร่างกำยำคอยให้คำแนะนำและฝึกสอนอยู่ใกล้ๆ
ส่วนเจ้าของค่ายมวยคือคุณสราวุธฮิโยธิแสนแสง
หรือบุญถึงแก่นนรสิงห์ที่มีประวัติไม่ธรรมดา
เพราะเคยเป็นครูผู้ฝึกสอนที่เมืองชิซึโอกะประเทศญี่ปุ่น
ก่อนจะพบรักกับภรรยาชาวญี่ปุ่นจนตกลงปลงใจแต่งงานกัน
และย้ายกลับมาเปิดค่ายมวยที่บ้านเกิดจังหวัดอุดรธานี

เปิดค่ายมวยได้ยังไม่ทันจะถึงปี
ปรากฏว่าได้ผลตอบรับเป็นอย่างดี
เพราะมีผู้สนใจเข้าเรียนมวยไทยอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะชาวต่างชาติ แต่ละสัปดาห์จะพากันมาเรียนเป็นหมู่คณะ
แต่ละคนก็ดูสนุกสนานชื่นชอบและตื่นเต้น
ที่ได้โชว์ลีลาการออกหมัดแม่ไม้มวยไทย
ส่วนใครที่สนใจสามารถไปเรียนได้
ชาวต่างชาติคิดราคาครั้งละ สองร้อยห้าสิบ บาท
ส่วนคนไทยเพียง หนึ่งร้อย บาท
เปิดสอนทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดอายุ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน